คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคือต้องสองสามคืนแล้วนะ
เมื่อช่วงตีสามของคืนวันที่สิบแปด
แต่ว่ามันจะเป็นวันที่สิบเก้าธันวาคม
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาไป ร้านอาหารแถวลำปาง
แล้วไปถูกรุมทำร้ายรุมซ้อมที่นั่นจนเสียชีวิตนะฮะ
คือญาติบอกว่าไปไล่ตามปมเหตุมาเนี่ยพบว่า
มาจากการไปติดหนี้ร้านอาหารด้วยเงินห้าร้อยบาท
เขาเลยมีคำถามว่าเงินห้าร้อยบาทเนี่ยต้องซ้อมกันจนตายเลยเหรอ
เหรอ
มันตายสักครั้ง
นี่เป็นหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะ
คือในกล้องวงจรปิดแล้วผู้ชายคนนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น๒
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าหยุดอยู่ตรงมุมที่เหมือนกับเราเห็นผ่านหน้าจอไปตรงนี้เลยนะฮะ
เขาทำร้ายกันอยู่ตรงนู้นตรงหน้าถนน แต่ตอนแรกเนี่ย ขอดูตอนแรกซ้ำอีกทีหนึ่ง
จะได้ยินเสียงต่อยหมัดเดียวนะฮะผู้ชายคนหนึ่งที่มีรถเก๋งอยู่
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ
นี่หมัดเดียวฮะ ร่วงลงไปกองกับพื้นเลยฮะคนเจ็บ
แล้วเสียงหมัดที่ต่อยปึ้งเข้าไปเนี่ยโอ้โหได้ยินมาถึงกล้องอะ ค่ะ
พอผู้ชายคนนี้ขับรถออกไป จะเห็นว่ามีผู้หญิงยืนอยู่แถวนั้นอีกสองสามคน
ทีนี้ หนึ่งในผู้หญิงแถวนั้นเนี่ยเนี่ยสองสามคนนี้

เตะเขาต่อ นี่ไปทำร้ายเขาต่อ
นี่เขานอนฟุบอยู่ที่ถนนเนี่ยที่ถูกต่อยหมัดเดียว
ร่วงกองกับพื้นอะ ดูสิ
ไม่รู้ว่า ผัดกันทำหรือคนนี้คนเดียวหรืออะไรยังไงนะ
แต่ว่าเตะไม่ยั้งเลยนี่เห็นไหม
โอ้โห คือเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เขาเสียชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตีสามนะฮะ ถ้าตามเวลา ของวันที่เนี่ยจะเป็นวันที่สิบเก้าธันวาคม
นะฮะก็คือคืนวันที่สิบแปด
คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าสู่เช้าวันจันทร์เช้ามืดช่วงตีสามนี่ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับชื่อ นายธีรเดช ออนกิจอายุสี่สิบสองปี
นี่ผู้ชายคนนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยไปเจอเขาอีกทีเขาไปเสียชีวิต
อยู่บนเบาะหลังรถเก๋งนะฮะในสภาพมีเลือดไหลออกจากปากจมูกแล้วก็หู
ค่ะ เราไปที่วัดทรายใต้ตะบนพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
เป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายธิรเดชนะครับ
ญาติพี่น้องก็ยังทำใจกันไม่ได้นะฮะ วันนี้ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อน
ก็มาเคารพศพกัน น้องสาวของผู้ตายนะฮะ ชื่อนางสาวกิ่งการ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุคือตีสามมันเข้าสู่วันที่สิบเก้าแล้วสิบเก้าธันวาคม
มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งของพี่ชายมาส่งที่บ้าน ส่วนพี่
ชายเนี่ยนอนหมดสติอยู่ที่เบาะหลังของรถ รถที่เจอศพอะ อยู่
เบาะหลังเนี่ยคือรถของนายธิรเดชเองมีผู้หญิงคนหนึ่งขับ
รถมาส่งเอาไว้ที่บ้าน จากนั้นมีผู้หญิงอีกคนนึงขี่
จักรยานยนต์มารับผู้หญิงคนที่ขับรถมาแล้วทั้งคู่ก็พา
กันขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหายไป ก่อนจะไปเนี่ยบอกกับที่
บ้านบอกว่านี่ธีรเดชเขาเมานะ เมาแล้วก็ล้มอยู่ที่ร้าน แล้ว
เห็นว่านอนอยู่เบาะหลังได้ยินเสียงกรนด้วย พ่อก็เลยเอาผ้า
ห่มเนี่ยมาห่มให้ ไม่ได้พาลูกชายเข้าไปนอนในบ้าน เพราะว่า
ลูกชายเนี่ยตัวใหญ่ ก็เลยปล่อยให้นายธิรเดชเนี่ย นอนอยู่หลัง
รถนั่นแหละ จนกระทั่งช่วงเช้า แม่ไปปลุก นี่ฮะนี่รถคันนี้ฮะ แม่ไป
ปลุกแต่ปลุกยังไงธีรเดชก็ไม่ตื่น พอพลิกตัวดูเลือดไหลออก
ปากออกจมูกหูยังเลือดออกเลย ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยรีบแจ้ง
ตำรวจให้มาตรวจสอบแต่พอมาถึงเนี่ยพบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็มาไล่กันในตอนหลังถึงรู้ว่าโอ้โหนี่ไงภาพในกล้องวงจรปิด
เขาถูกทำร้ายอยู่หน้าร้านอาหารแบบนี้แล้วผู้ชายคนที่ต่อยเนี่ยฮะ
ที่ต่อยตอนแรกหมัดเดียวปึ้งแล้ว ล้มหงายตึงไปเลยนะฮะ
ญาติของนายธิรเดชบอกว่านี่ชื่อในเบิร์ตเบิร์ตนี่เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบ
พ้นโทษจากคุกมาตอนนั้นติดคุกคดียาเสพติดพ้นโทษมาได้ไม่ถึงปี
ส่วนกลุ่มผู้หญิงที่มาทำร้ายนายธิรเดชต่อเนี่ยน่าจะเป็นคนในร้านอาหาร
ซึ่งญาติญาติเขาบอกเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ทั้งโดนต่อยไปหมัดนึงแล้วนี่เตะเขาไม่ยั้งแล้วก็อุ้มเขาขึ้นรถ
แล้วก็ขับมาส่งทิ้งเอาไว้ที่บ้าน สุดท้ายเขาตาย
ล้มเลยอะพี่ล้มหัวกระแทกไปเลย
แล้วก็ทางนั้นผู้ชายอะค่ะผู้ผู้ผู้ก่อเหตุก็ขับรถหนีไปเลย
เราไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้คุยกับผู้ก่อเหตุว่าเออทำไมถึงทำขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนพ่อของผู้ตายนะครับคุณพ่อชื่อนายสุชาติอายุหกสิบหกปีนะครับ
บอกว่าโอ้โหตกใจมากหลังจากเห็นสภาพศพของลูกนะฮะ
คือปกติลูกชายเนี่ยจะเป็นคนที่นิสัยสนุกสนานเฮฮาเป็นคนตลก ค่ะ
แล้วเวลาเขาเมาเขาชอบนอนในรถนะสาเหตุการเสียชีวิต
แพทย์บอกว่าเกิดจากเลือดคั่งในสมองเนื่องจากศีรษะถูกกระแทกอย่างแรง
นี่ตอนที่ผู้หญิงมาเตะต่อ บอกให้ให้ลุกไปตายซะไป
สุดท้ายเอาเขาขึ้นรถแล้วขับไปส่งไว้ที่บ้านเนี่ยเขาตายจริงๆฮะ อืม
ทางครอบครัวบอกว่าอยากบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะครับ

สุดท้ายเนี่ยทีมข่าวของเราตามจนเจอผู้หญิงคนหนึ่ง

ในคืนวันนั้นในกล้องวงจรปิด
เธอบอกว่าอย่างนี้คืนวันเกิดเหตุ
ตอนนั้นตีสาม ร้านปิดให้บริการแล้ว
กลุ่มของเธอเนี่ยมีในเบิร์ตอยู่ด้วย ซึ่งคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเบิร์ตเนี่ยคือแฟนของเธอเอง แล้วก็มีผู้หญิงอีกสามคนนั่งคุยนั่งเล่นกันอยู่
ตอนสักตีสองกว่า นายธีรเดชตอนนั้นเมาแล้วเมามากอยู่ที่ร้านอาหารนะฮะ
เข้ามาในร้านแล้วมาขอนั่งคุยด้วยซึ่งเธอเนี่ยบอกปัดไป
แต่ธีรเดชเขาก็ไม่ฟัง แล้วยังพยายามจะมาขอซื้อเครื่องดื่ม
มายียวนเบิร์ตแฟนของเธอด้วย จนเกิดการเขม่นกัน
แถมธีรเดชยังไปลวนลามผู้หญิงในร้านอีก ทำให้ในเบิร์ตแฟนของเธอเนี่ย
ต้องไปสงบสติอารมณ์อยู่ที่รถเก๋งที่จอดอยู่ด้านนอก
ส่วนตัวเธอเนี่ยก็เลยปิดไฟร้านปิดไฟไล่เลยปิดไฟไล่ลูกค้า
จนกระทั่งธีรเดชเนี่ยเขาเดินออกมาหน้าร้าน ก็มาเจอเบิร์ต
ที่จอดรถอยู่หน้าร้าน มันก็เลยเกิดการเขม่นกันอีกรอบนึง
เธอบอกว่ามันก็เป็นไปตามคลิปนั่นแหละเบิร์ตแฟนนุ่มของเธอก็เลย โมโห
ก็เข้าไปเอาเรื่องก็ต่อยไปหมัดหนึ่ง เขาก็ล้มหงายไป
ยืนยันว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายตามข่าวที่ออกมา
อันนี้เขายืนยันอย่างนี้นะอย่างไรก็ตามนะฮะ
หลักฐานในกล้องวงจรปิดมันก็เห็นอยู่เอาระเบิดต่อยหมัดเดียวไม่ได้ลุม
แต่หลังจากเบิร์ตต่อยเสร็จเบิร์ตก็ขับรถออกไปใช่ไหม
แต่ที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้ช่วยแล้วมีคนไปเตะเขาซ้ำเตะซ้ำเขาต่ออีกเนี่ย
สพมลำปางบอกว่าตอนนี้ ได้เรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดและในร้านอาหารมาสอบปากคำแล้วนะครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไปหนึ่งคน คือนายธวัชชัยหรือว่าในเบิร์ต
อายุสามสิบหกปีเรื่องการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะ
ส่วนผู้หญิงอีกสามคนยังไม่ได้แจ้งข้อหา
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนขยายผล แล้วก็รอเรื่องการชนะสูตร
อย่างละเอียดจากแพทย์ก่อนนะครับเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
ว่าตกลงแล้วการทำร้ายตรงร้านอาหารเนี่ย
เขาเสียชีวิตตรงนั้นหรือเขาไปเสียชีวิตที่บ้าน
แต่ก็เป็นเหตุให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่าล่ะ นั่นไงใช่ไหมว่าคุณไม่ช่วยเหลือหรือเปล่าหรือว่า
มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยกระแทกที่ศีรษะอย่างหนัก
จนเลือดคั่งในสมองแล้วเสียชีวิต อันนี้มันต้องให้ชัดเจน